เรามีแรงงานมีฝีมือไม่เพียงพอกับภาคอุตสาหกรรม
พอไปดูข้อมูลพบว่านักเรียนอาชีวะของเราน้อย
เมื่อไปเทียบกันกับนักเรียนสายสามัญ

พอจบมาก็ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด
นายจ้างไม่ต้องการคนก็ไม่พอเกิดปัญหาตามมานะครับ

วันนี้ผมจะวิเคราะห์ร่วมกันกับดรกิริดาภาวพิจิต
สวัสดีครับมาพบกับเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

ประสบปัญหาแรงงานไม่เพียงพอป้อนเข้าสู่ตลาดนะครับ
จำนวนของนักเรียนอาชีวะก็มีไม่มาก

นักเรียนอาชีวะมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ที่เรียนหลักสูตรทวิภาคีของดีแบบนี้มีปัญหาครับ

แล้วอนาคตเราจะไปต่อได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ย
มีความสำคัญมากเลยนะคะ ต่อการพัฒนา

หรือว่าภาคบริการของประเทศไทย
และเป็นความต้องการอย่างมากสำหรับภาคเอกชน
นะคะแต่ว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในปี
สัดส่วนของนักเรียนที่เรียนอาชีวศึกษานี่
มีเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ
ถึงแม้ว่าภาครัฐเนี่ยอยากจะให้สัดส่วนนี้เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่พอมาในปี สองห้าห้าเจ็ด จะพบว่าสัดส่วนนั้นกลับลดลงไปนะคะเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะครับ
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่นักเรียนอาชีวะไม่พอป้อนเข้าสู่ตลาดครับ

สาเหตุแรกก็คงจะเป็นเรื่องของภาพพจน์หรือภาพลักษณ์ของโรงเรียนอาชีวศึกษาเอง

คุณพ่อคุณแม่เลยไม่อยากจะส่งลูกไปเรียน ครับ
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คือว่าทักษะของนักเรียนที่จบจากโรงเรียนอาชีวศึกษาเองเนี่ย
ไม่ค่อยตอบโจทย์ของ ภาคเอกชนหรือบริษัทห้างร้านนะคะ อืม ครับ
เรามีทางเลือกอื่นหรือไม่ทำให้นักเรียนนั้นมาเรียนอาชีวะเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะมีค่ะอยากจะขอยกตัวอย่าง นะคะของต่างประเทศแล้วกันนะคะครับ
ก็คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีโครงการที่เรียกว่าโครงการหลักสูตรทวิภาคี ครับ
หลักสูตรนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่บริษัทห้างร้านหรือภาคเอกชนเองเนี่ยนะ
รับนักเรียนอาชีวศึกษานะคะเข้าไปทำงาน ในในบริษัทของตัวเองเนี่ย ครับ
คิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของชั่วโมงเรียนทั้งหมดของนักเรียนอาชีวศึกษา
จะเห็นได้ว่าในประเทศไม่ว่าจะเป็นในเดนมาร์กนะคะหรือว่าในเยอรมันเองเนี่ยนะ
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ นักเรียนนะคะ เข้าอยู่ในโครงการทวิภาคี นี้นะค เยอะทีเดียวครับ อืม
ซึ่งทำให้ทักษะของเขาตอบโจทย์นะคะของภาคเอกชน
แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นตัว แดงเลย

หลักสูตรดีแบบนี้ทำไมในเมืองไทยถึงไม่แพร่หลายครับ

จะต้องมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ระหว่างภาครัฐ โรงเรียนอาชีวะและภาคเอกชนเองนะคะ
แต่จะเห็นได้ว่าในกรณีของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เรายังไม่ค่อยมีความร่วมมืออันนั้น อืมครับ
ไม่เหมือนกับในเดนมาร์กหรือว่าในเยอรมันนะ
ซึ่งความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน
เพื่อที่จะพัฒนานะคะหลักสูตรทวิภาคีที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งอะค่ะ

ให้ทวิภาคีในเมืองไทยนั้นแพร่หลาย
แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมของไทยต่อไป
ค่ะ หัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนี่คือเขามีความร่วมมือ ครับ
ระหว่างภาครัฐโรงเรียนและภาคเอกชน
เพราะฉะนั้นองค์กรนะคะหรือพัฒนาหน่วยงานกลางเนี่ย
ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวประสานงาน
อันนี้นะคะจะสำคัญมาก ๆ เลย

จะช่วยในการประกันคุณภาพด้วย
ค่ะ ครับ นี่คือเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรของสัปดาห์นี้ครับ
ผมทัศนัยโค้ทองและดรกิริดาภาวพิจิตร